คุณผู้ชมคะเรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่นนทบุรีอะค่ะ
เราตามความคืบหน้าให้นะคะก็จะมีทั้งในมุมของทางทนายความ
ที่ไปดูแลเรื่องข้อกฎหมายให้กับทางโรงเรียน
แล้วก็มีในมุมทนายความที่เขาดูแลเรื่องของผู้ปกครอง
ที่เขาจะเอาผิดกับทางโรงเรียนคือจากหลายคลิปที่ให้ดูไป
ก็มีทั้งครูทั้งผีเลี้ยงที่โรงเรียนนี้เนี่ย
ทำร้ายเด็กนักเรียนหลายอย่าง
หนึ่งในนั้นเราเห็นคลิปภาพที่มีครูเอาถุงดำแบบนี้ค่ะ
เหมือนถุงขยะไปครอบหัวเด็กแล้วบอกว่าล้อเล่น
วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมเลยถือถุงดำแบบนี้ไปเลย
ไปที่สพชัยพฤกษ์บอกว่าก็ตั้งใจจะเอามาเล่น
คลุมหัวเล่นกับพี่เลี้ยงจุ๋มและพี่เลี้ยงคนอื่นว่าจะสนุกไหม
เพราะการที่เอาถุงดำไปคลุมหัวเด็กมันเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีเด็กนะคะ
คือเผื่อว่าครูจุ๋มจะมาผมก็เลยกะว่าจะลองเล่นกับครูจุ๋ม
ดูว่าครูจุ๋มเล่นอย่างนี้กันสนุกไหม เวลาเล่นอย่างเงี้ย
เพราะว่าเวลาที่เราใช้ถุงดำหรือว่าไอ้ถุงขยะเนี่ยนะไปครอบศีรษะใครเนี่ย
เราใช้กับสัตว์เราไม่ได้ใช้กับมนุษย์
อันนี้มันเป็นการกระทำที่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็กมาก
ไม่นับกรณีที่เอาถังขยะเอาเด็กไปใส่ไว้ในถังขยะ
อันนี้เราใช้กับสัตว์อย่าเอาความประพฤติที่ใช้กับสัตว์มาใช้กับคน

และไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะมาอ้างว่าเอามาใช้เล่นกันได้
ตั้งแต่ผมเกิดจนโตมาผมไม่เห็นเพื่อนผมหรือตัวผมหรือใครเลยที่รู้จัก
เอาถุงดำมาคุมเล่นกันแบบนี้
ถ้าทางครูอิงเล่นกันเป็นประจำอยากชวนมาเล่นด้วยครับ
นี่ค่ะทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าจริงแล้ววันนี้
ที่ไปสพชัยพฤกษ์เนี่ยนะคะจะไปขอดูสำนวนคดี
เพราะว่าพี่เลี้ยงจุ๋มติดต่อไปบอกว่าอยากจะขอถอนแจ้งความดำเนินคดี
กับนายชาญวิทย์น้อยสุขยิ่งกับภรรยาผู้ปกครองน้องเสือค่ะ
ที่เรียนอยู่อนุบันหนึ่งโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
เนี่ยค่ะจากคลิปนี้ค่ะ ที่ผู้ปกครองนี่ถีบ พี่เลี้ยงจุ๋มไปแบบนี้
พี่เลี้ยงจุ๋มติดต่อทนายรณรงค์ไปบอกว่าไม่เอาเรื่องแล้ว
ไอ้ที่จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจะถอนแจ้งความ
ทนายรณรงค์ก็เลยไปดู ว่าพี่เลี้ยงจุ๋มที่แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
มันมีคดีอะไรบ้างข้อหาอะไรบ้างจะถอนแจ้งความจริงใช่ไหมหรือยังไง
ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้พี่เลี้ยงจุ๋มก็บอกทนายรณรงค์ไปบอกว่าเครียดค่ะ
ถึงขั้นกลัวถูกอุ้มครับทนายก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอก
ถ้ามีใครข่มขู่อะไรก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็แล้วกัน
แต่พอไปขอดูสำนวนเนี่ยนะคะยังไม่ได้มีการถอนแจ้งความอะไรนะคะ
คือวันนี้พี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยเธอชี้แจงบอกว่าก็ถามตำรวจไปแล้ว
ตำรวจบอกว่ามันเป็นคดีอาญา พอแจ้งความแล้วมันก็ถอนแจ้งความไม่ได้
ถ้าจะทำได้ก็คือก็ต้องมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ว่าไม่ติดใจเอาความและไม่อยากดำเนินคดีอะไรต่อ
แต่เมื่อคืนเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็จะมาแล้วล่ะ ทนายเดชาเขานัดกันว่าจะมา
แต่ทนายเดชาบอกมาแล้วไม่เจอพี่เลี้ยงจุ๋ม

ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขายังไงอะไรยังไงใช่ใช่ ทนายเองก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ถ้าจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องให้ทนายไปด้วยก็ได้นะ
พี่เลี้ยงจุ่มไปเองคนเดียวไปที่โรงพักเลยก็ได้นะ เนี่ยภาพทนายเดชามาเมื่อคืนอะแล้วก็ไม่เจอ
พี่เลี้ยงจุ๋มบอกเนี่ยจะมาลงบันทึกประจำวันว่าไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่ดำเนินคดีอะไรต่อแล้ว ไม่เจอ ก็เลยโทรไปหา ค่ะ
โทรไปหาเธอก็บอกว่าอ๋อเธอโอ้โหเห็นนักข่าวเยอะเหลือเกิน
ก็เลยไม่ลงมา ไม่ได้ลงมาแล้วก็เลยกลับไปบ้านอ่างทอง
อะไรประมาณอย่างเนี้ย โอ้เดี๋ยวเรื่องทนายเดชามีอีกเยอะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คือวันนี้ค่ะตัวแทนผอโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ก็ไปพบกับพันธุ์ตำรวจรีประสิทธิ์คงนายศพนักงานสอบสวนที่โรงพัก
ไปขอเลื่อนการเข้าให้ปากคำค่ะขอเลื่อนการเข้าให้ปากคำของทางผอโรงเรียนออกไปก่อนนะคะ
เหตุผลก็คือบอกว่าตำรวจเนี่ยส่งหมายเรียกให้วันที่หกตุลาคม
แล้วก็จะเดินทางมาพบในวันที่เจ็ดตุลาคมแต่ว่าทางผอยังไม่พร้อม
ยังเตรียมเอกสารหลักฐานไม่ทัน ก็เลยเนี่ยค่ะบอกว่าขอเลื่อนไปก่อนให้ตัวแทนไปนะคะ ครับ
อย่างที่บอกว่าเรื่องของทนายเดชานี่เยอะเลยค่ะ
นายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ค่ะ
เมื่อวานก็ไปโรงพักอย่างที่เห็นภาพนะคะเพราะว่าพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่าให้ช่วยไปถอนแจ้งความหน่อย
แต่ก็ไม่ได้เจอพี่เลี้ยงจุ๋มทนายเดชาก็เลยย้ำว่าถ้าถอนแจ้งความ
พี่เลี้ยงจุ๋มไปเองได้นะ เวลาไหนก็ได้นะไม่ต้องให้ทนายความไปด้วยก็ได้นะ ครับ
ทนายเดชาก็เลยไม่ได้เจอกับพี่เลี้ยงจุ๋มนะคะ ทีนี้ค่ะด้วยความที่ทัวร์ลงทนายเดชาเยอะมากนะคะ
ทนายเดชาก็เลยบอกว่าเอางี้ผมขอชี้แจงอีกรอบหนึ่งได้ไหม คือผมเนี่ยเป็นทนายความให้กับทางโรงเรียนเท่านั้น ยังไงฮะ ครับ
ไม่ได้เป็นทนายความให้กับพี่เลี้ยงจุ๋ม และประเด็นที่ว่าที่พี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่าโรงเรียน อืม
บังคับให้แจ้งความผู้ปกครองน้องเสือ นี่นะคะ
ทางโรงเรียนขอปฏิเสธครับ
ทนายเดชาบอกว่าทางโรงเรียนขอปฏิเสธ อืม
แล้วก็ในเพจของทนายเดชาล่าสุดก็โพสต์ข้อความว่า
คดีนี้ใกล้จบแล้วในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของโรงเรียน
ขอเรียนว่าเหลือเพียงเรื่องเดียวที่ยังตกลงกันไม่ได้
คือมีผู้ปกครองประมาณสิบเอ็ดคนมีความประสงค์จะเรียกค่าเสียหาย
คนละห้าล้านบาทจากทางโรงเรียนตอนนี้เหลือแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวเท่านั้น
คือผู้ปกครองเขาก็บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าเขาจะเรียกเท่านี้
คนละห้าล้านแบบนี้เพราะมันไม่คุ้มกันกับสภาพจิตใจของลูกหลานเขา
ที่เจอกับเหตุการณ์รุนแรงในโรงเรียน
แสดงว่าทนายเดชาบอกว่าไม่เกี่ยวแล้วกับเรื่องพี่เลี้ยงจุ๋มไม่เกี่ยวแล้ว